พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ขับชนกับรถของตำรวจแล้วก็ตำรวจเนี่ยกระโดดมาขวาง
กระทั่งกระโดดเกาะหน้ารถแล้วก็ขับฝ่าด่านจ่ายเงินทางด่วนออกมา
แล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยตามคลิปนี้เลยค่ะ
จนกระทั่งเหวี่ยงตำรวจที่อยู่หน้ากระโปรงรถร่วงลงมาที่พื้น
ตำรวจนายนี้บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะกระดูกขาแตกละเอียด
แล้วก็มีกระดูกหักอีกหลายที่เลย ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาเนี่ย
ไปเยี่ยมนายตำรวจที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะไปด้วยตัวเองเลยนะคะ
เยี่ยมเมื่อวานนี้ซึ่งผู้บาดเจ็บก็คือร้อยตำรวจโทจิตเกษมค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลตำรวจอาการเบื้องต้นกระดูกไหล่ด้านซ้ายแตกละเอียด
แล้วก็ขาหักด้วยแล้วก็มีแผลถลอกบริเวณใบหน้าอีกนะคะ
รวมถึงบาดแผลตามร่างกายซีกซ้ายที่เกิดจากการถูกับพื้นถนน
แต่โชคดีนะคะไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรค่ะ
ทางคู่กรณีเองเนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้
เขาไปมอบตัวใช่ไหมแล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาจะแจ้งความกลับ

แต่ว่าเนี่ยค่ะเมื่อวานที่พลตำรวจเอกวิรัชัยไปเยี่ยมร้อยตำรวจโทจิตเกษม
คู่กรณีส่งกระเช้าดอกไม้มา
ผู้ชายที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่คู่กรณีนะคะ
คือเป็นตัวแทนแล้วส่งกระเช้ามาพร้อมจดหมายเนี่ยค่ะ
หมวดเบ้นผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์เป็นอย่างมาก

ถ้าหมวดอยากคุยเรื่องค่ารักษาพยาบาลรวมถึงค่าอื่น

ถ้ามีโอกาสผมขออนุญาตมาเยี่ยมด้วยตนเองในโอกาสต่อไปนะครับ

ก็เลยยังไม่ได้มาเยี่ยมด้วยตัวเองนะคะ
ทีนี้ไปฟังร้อยตำรวจโทจิตเกษมเล่าให้ฟังหน่อยดีไหม
ก่อนหน้านี้เราได้ฟังความจากคู่กรณีคือนายเอกราชไปแล้ว
ลองฟังร้อยตำรวจโทจิตเกษมสิว่า

เขาบอกว่าเขาขับเก๋งฟอร์ดสีขาวอยู่บนถนนกาญจนาพิเศษ

เบียดชนหน้ารถเขาแล้วขับหนีไป
เขาก็เลยขับตามแล้วก็พยายามจะหยุดรถคันนี้ด้วยการไล่บีบแตรมาตลอดทาง
แต่คนขับบีเอ็มไม่ยอมจอด

ตัดสินใจลงจากรถแล้วโบกให้บีเอ็มหยุด

เร่งเครื่องชนร่างเขากระเด็นไปอยู่บนฝากระโปรงหน้ารถ

แต่โดนชนกระเด็นขึ้นกระโปรงหน้ารถ

แล้วถูกสะบัดร่วงลงมาจากรถ
เอาไปฟังเสียงผู้บาดเจ็บกันเลยค่ะ
ไหมว่า ดังวึ้งหรือว่าธรรมดาออกธรรมดา ธรรมดาก็คือไม่ได้ขนาดบึ้งแบบ

เลยครับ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

ตรไปสัมภาษณ์พูดคุยกับหมวดเบ้นเนี่ยนะคะ มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจ
คือหมวดเบ้นบอกว่าตอนที่เจ้าหนุ่มขับรถบีเอ็มเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่าหมวดเบ้นเนี่ยมีปืนอยู่ในมือ
คือหมวดเบ้นบอกว่าไม่ได้มีปืนอยู่ในมือนะคะเพราะผมเนี่ยเป็นตำรวจอารักษา
ตำรวจอารักษามีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือห้ามพกพาอาวุธ
ไม่ว่าจะเป็นปืนไม่ว่าจะเป็นมีดก็ห้ามพกพา
แล้วเห็นในมือเหมือนถืออะไรสักอย่างเข้าใจว่าน่าจะเป็นปืนเข้าใจเอง
เขาคิดว่ามันลักษณะคล้ายปืนก็เลยหนี

สุดท้ายหมวดเบ้นบอกแล้วนะคะในมือคือโทรศัพท์มือถือค่ะ
ถูกต้องทีนี้อย่างที่บอกค่ะพอฟังคำให้การทั้งสองฝ่ายสองเรื่องแล้วที่มันต่างกันเนี่ยนะ
รองพบตรก็เลยลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเองเลยค่ะ
ไปทำแผนจำลองด้วยตัวเองที่สถานที่จริงเลยนะคะ
แล้วก็หลังจากที่ลองไปดูแล้วเนี่ยเบื้องต้นพอตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่า พบหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าคนขับรถ บี เอ็ม คือนายเอกราชอะ มีเจตนาที่จะไม่หยุดรถ
อันนี้สำคัญนะประเด็นนี้สำคัญมากเนี่ยคุณผู้ชมดู
อันนี้ค่ะคือด่านทางด่วนที่เกิดเหตุเป็นด่านเก็บเงินธัญบุรีถนนกาญจนาพิเศษหมายเลขเก้าบางปะอินบางนา
เนี่ยรองพบตรเห็นไหมที่ช่องหกที่คนอยู่เยอะนี่คือลงมาดูเองเลยดูรอยที่พื้นดูตรวจสอบทุกอย่าง
เขาบอกว่าตอนแรกอยู่ช่องขวาแล้วเบี่ยงมาช่องซ้ายแล้วก็เลยปาดมาอยู่ช่องซ้ายแล้วก็เลยชนกันเนี่ย
จนกระทั่งฝ่าด่านไปจนชนตำรวจขึ้นหน้ากระโปรงรถ ตรวจสอบแล้วเขาบอกว่ามีความจงใจที่จะไม่หยุดรถ
ที่เห็นว่าคนยืนอยู่ข้างหน้าขวางอยู่ข้างหน้า แน่นอนตำรวจบอกว่าจะต้องดำเนินคดีกับนายเอกราชคู่กรณีที่เป็นคนขับรถ บี เอ็ม
ข้อหาทั้งหมดที่โดนแจ้งสี่ข้อหามีหนึ่งข้อหาหนักด้วยก็คือพยายามฆ่า
ขับรถประมาททำให้เกิดอันตรายแก่กายและทรัพย์ผู้อื่น
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยผู้อื่นและหลบหนีไม่ให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งหลังที่นายเอกราชเข้าพบพนักงานสอบสวนไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย

แต่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายที่พบทั้งพยานหลักฐานที่ไปตรวจสอบกันมา
ที่บอกว่าไม่ตั้งใจหยุดเพราะว่า

หมวดเบ้นก็พยายามขับไปตัดหน้า

แล้วก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ได้

ก็กลายเป็นข้อหาพยายามฆ่าคือคุณตั้งใจชนเขา